จนทำให้ลูกค้าที่เป็นเจ้าของฉายาอามเต็งสี่
ยิงกาดของสถานบันเทิงเจ้าของฉายาตีลายกอไผ่จนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน
ที่ผ่านมาผ่านไปสองวันตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็ว
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้
นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่การทำแผนคือมีเพื่อนของผู้เสียชีวิต
คือเพื่อนของกลุ่มตีลายกอไผ่เนี่ย
เขามารอดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมาก
ตำรวจจะต้องทำแผนอย่างรวดเร็วนะคะ
เพราะว่ากลัวถูกรุมประชาธรรมเนี่ยนะคะ
นายวรุษแซ่เจียหรืออามเต็งสี่ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ

จนทำให้นายพานุวัฒน์สุขสำราน
หรือตีลายกอไผ่คู่อริเสียชีวิต

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพื้นที่สพเมืองพัทยา
ช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา

อาร์มเต็งสี่ถูกตำรวจควบคุมตัวมาทำแผน
หลังควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้ที่บ้านญาติ
จุดที่ตำรวจพาอามไปทำแผนเนี่ย
ก็คือด้านหน้าร้านออร์นิวเต็งสี่
ซึ่งในอามทำหน้าที่เป็นกาดของร้าน
และเป็นเพื่อนของคู่อริผู้ตายที่มีปัญหากัน

เป็นฝ่ายยิงปืนเปิดฉากเข้าใส่นายฉัดชัย

ซึ่งเป็นคู่อริอีกคนก่อน

ยิงปืนเข้าใส่นายตีลายทันที
จำนวนหลายนัดก่อนที่จะหลบหนีไป
แต่ระหว่างที่ตำรวจทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจก็ต้องรีบควบคุมตัวในอาร์มขึ้นรถทันที
เพราะว่าบรรดาเพื่อนของผู้ตายนับร้อยเลย
มารอดูการทำแผนแล้วก็โกรธแค้นเนี่ย
ช่วงนี้ต้องรีบพาตัวขึ้นรถแบบนี้เลย

และช่วงนี้ตำรวจก็จะต้องพยายามฝ่าแนวกั้น
คือในช่วงเหตุการณ์มีการผลักเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

ทำให้การทำแผนต้องยุติลงทันทีนะคะ
แฟนสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ผู้ต้องหากับแฟนหนุ่มรู้จักกันเป็นอย่างดี

แต่ไม่รู้สาเหตุจริงว่าทำไมถึงมีการลงมือยิงกันแบบนี้
ตอนนี้ทุกคนยังสงสัยว่า
ไม่ได้มีแค่ตัวของผู้ต้องหาแค่คนเดียวที่ก่อเหตุ

มันเต็มไปด้วยรอยช้ำแล้วก็รอยมีด
คาดว่าน่าจะมีอีกหลายคนนะคะที่มาร่วมก่อเหตุด้วย
แฟนสาวก็เลยอยากให้ตำรวจติดตามตัวทั้งหมดเลย
คนที่ทำร้ายแฟนหนุ่มของตัวเองมาดำเนินคดี
ค่ะ พอมารู้ข่าวว่า

ตีนี่ทุกคนในกลุ่มตกใจไหม ตกใจค่ะเพราะไม่คิดว่าเขาจะทำขนาดนี้ ตอนที่
รู้ข่าวแล้วช็อกเลยไหม ช็อกค่ะ

กลางคืนยังคุยกันดีอยู่เลย

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะคะ

มีเรื่องกับคู่อริอีกคน
ก่อนที่กาดของร้านจะมาชักปืนยิง
จากการสอบสวนทราบว่าคู่อริคนดังกล่าว

ทำให้มีการยิงแก้แค้นให้กัน

อย่างไรก็ตามตำรวจจะเร่งสืบสวนขยายผลว่านอกเหนือจาก

ยังมีบุคคลอื่นร่วมรุมทำร้ายร่างกายด้วยหรือไม่

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายอามเต็งสี่
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนควบคุมตัวฝักขังที่ศาลพัทยานะคะผลัดแรก
และคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ